นอกจากจะเป็นวันลอยกระทงแล้ว
วันนี้จะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคา
จริงเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมง
แต่เราเนี่ยยังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
แต่จะเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ
ดวงจันทร์จะอยู่ในเงามืดของโลกทั้งดวงวันนี้
ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเป็นต้นไป
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีโดยประมาณ
รวมระยะเวลาเนี่ยห้าสิบเจ็ดนาที แล้วเรื่องนี้แหละ ค่ะ
เรื่องนี้เมื่อเวลามันมาพร้องกับวันลอยกระทงที่ทุกคนจะต้องไป
ลอยกระทงเนี่ยต้องโดนแสงจันทร์เนี่ย
แม่ความเชื่อรู้สึกว่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะก็หลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะไปแล้วจะเกิดผลไม่ดีหรือเปล่านะคะ
การอาบแสงจันทร์แล้วคืนลอยกระทง
ก็เป็นประเพณีที่ทุกคนจะต้องออกจากบ้าน
เพื่อที่จะไปขอขมาพระแม่คงคาในช่วงเวลากลางคืนด้วย
แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นที่หลากหลายออกมานะคะ
ดูข่าวนี้ให้จบค่อยคิดค่อยพิจารณาไปตามความเชื่อของท่าน
วันนี้ครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็คือวันลอยกระทงนะครับ
มีปรากฏการณ์จันทรคาตหรือว่าจันทรุปราคา
อาจารย์คาทาชีนบัญชรก่อนนะ ดูให้จบนะ
อาจารย์คาทาชินบัญชรเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วจะมีจันทรุปราคาเต็มดวง
มีความเชื่อบอกว่าไม่ค่อยเป็นมงคลนะจึงไม่แนะนำให้ทำการมงคล
เช่นการทำพิธีพุทธาพิเศษหรือเทวาพิเศษเป็นต้น
ช่วงเกิดจันทรุปราคาวันนี้นะครับ คือช่วงเย็นไปจนถึงสองทุ่มห้าสิบหกนาทีนั่นน่ะ
ถึงจะสิ้นสุดนะครับพยายามหลีกเลี่ยงแสงจันทร์
แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องอยู่นอกสถานที่ในช่วงเวลานั้นจริง
ก็ให้สวด บูชาพระราหูให้ปกปักรักษา
แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการลอยกระทงในช่วงเวลานั้นนั่นแหละ
แต่พอหลังสามทุ่มไปแล้วยืนยันว่าลอยกระทงได้แน่นอน
หรือจะลอยก่อนล่วงหน้าก็ได้เช่นกัน
เพราะว่าการลอยกระทงเป็นการขอขมาองค์พระแม่คงคา
ซึ่งมีความหมายถึงการเรียกสติของเราให้ดูแลธรรมชาติ
ดูแลโลกดูแลแม่น้ำลำคลองแล้วก็ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าครับ
มีสองราศีนะครับถ้าดูเรื่องดวงที่เขาบอก
เฮงยืนหนึ่งรับดาวพุธย้ายคือช่วงวันลอยกระทงเนี่ย
วันพรุ่งนี้นะครับพุธที่เก้าพฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที
ราศีเป็นของท่านหรือเปล่าครับ
พฤกษบครับกับพิจิกเริ่มที่พฤษภก่อนนะ
คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนฮะ
ชาวราศีพฤศพเฮงยืนหนึ่งในเรื่องคำพูดคำจา
พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
งานบันเทิงจะเด่นทำบุญสร้างโบสถ์วิหารสร้างอาคารในวัดซะนะ นะครับ
ส่วนราศีพิจิกคือเกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม
ชาวราศีพิจิกเฮงยืนหนึ่งในเรื่องการขายของเรื่องการตลาด
งานออนไลน์เด่นเชีย ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนจะมีช่องทางการเงินเพิ่ม
ทำบุญกับคนพิการนะคนที่เป็นใบ้นะเด็กปากแหว่งเพดานโหวพวกนี้ดี
อันนี้ดีเอาล่ะที่ผมบอกฟังให้จบ เพราะว่ามีความเชื่อนะครับที่แตกต่างกัน
หมอช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลาเปิดเผยบอกว่าต้องการให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะว่า
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาสองอย่างนี้
มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งหนึ่งปีจะเกิดขึ้น สี่ห้า ครั้งเป็นประจำอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าในรอบปีนี้มันมาเจอกับวันลอยกระทงพอดีนะครับ
จึงทำให้เกิดกระแสความตกใจว่าแบบนี้จะลอยกระทงกันได้ไหมเนี่ย
คำตอบก็คือสามารถลอยได้ปกติสำหรับใครที่ตั้งใจลอยด้วยเจตนาที่ดี
ส่วนผู้ที่ต้องระวังก็มีแค่สองราศีเท่านั้นก็คือราศีเมษนะครับ
ระหว่าง สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับหมายถึงวันเกิดนะ
และราศีตุลคือตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน
เนื่องจากสองราศีนี้เขาบอกจิตใจแปรปรวนง่าย
จะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับเอาลองฟังเสียงหมอช้างหน่อยฮะ
เลยทำให้เกิดกระแสความตกใจนะครับ ว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะลอยกระทงกันได้หรือเปล่านะครับ
คำตอบก็คือว่าเราสามารถทำได้นะครับสำหรับใครที่ตั้งใจนะครับ
เพราะอย่าลืมว่าเจตนาของการจัดงานในเรื่องของลอยกระทงเนี่ยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากเจตนาที่ดีนะครับ นั่นก็คือหลายคนอยากจะไปขอขมาพระแม่คงคานะครับ
บางคนจะเป็นการบูชารอยพุทธบาทนะครับ คือไอ้กิจกรรมที่มันเกิดจากจิตใจหรือว่าความตั้งใจที่ดีนะครับ
อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีพลังนะครับดังนั้นที่ไหนงานไหนจังหวัดไหนนะครับ
จัดงานลอยกระทงกันอยู่ก็สามารถไปร่วมงานกันได้ อ่าเรา ก็ประมวลข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะคะสำหรับความเชื่อในเรื่องนี้นะคะ ก็ประมวลเอาก็แล้วกันนะคะว่าออกจะไปออกลอยอา ครับ